ของผมเนี่ยก็คลั่งเหมือนกันคุณผู้ชมที่จังหวัดตากนะฮะ
จริงแล้วสามีภรรยาคู่นี้เขาเลิกกันมาหลายปีแล้วประมาณสักสี่ปีได้
จู่เนี่ยฝ่ายอดีตสามีแล้วกันนะฮะก็ไปที่บ้านของอดีตภรรยา
แล้วก็ไปขังตัวเองอยู่ในบ้านขู่จะจุดไฟเผาสุดท้ายก็ทำจริงครับ
เอาน้ำมันราดบ้านแต่มันดันไปติดตัวเขาเองถูกไฟคลอกอยู่ในบ้าน
อาการสาหัสตอนพังประตูเข้าไปนี่โอ้โหตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดนะฮะ
ไปดูภาพนาทีช่วงนั้นหน่อยครับ
เปิด เร่งน้ำเร่งน้ำ

โอเคคัทเอาท์ลง เอาคัทเอาท์ลงเอาคัทเอาท์ลง คัทเอาท์ลงคัทเอาท์ลง เป็นไง
มันโดนอะไรวะ มันโดนอะไรวะ

ตอนนี้ไฟคอกครับผม อ๋อยังมีชีวิตอยู่นี่นะ มีชีวิตครับผม โอ้ตอนแรกนึกว่าตายใช่ไหมก๊อฟ ก็ดูเสียงคน

แน่คือกระโดนไฟคลอกนะจริง

เขาก็อาการสาหัสถูกไฟคลอกไปทั้งร่าง

พังไปเขาจุดพึบเลยนะฮะก็ต้องเอาที่ฉีด
น้ำไปฉีดฉีดฉีดนะฮะตำรวจเอ่ยกู้

แม่นามสกุลละไม้เมืองอายุห้าสิบสี่ปีเขาคลั่งอะ

ขยับได้อยู่ นี่ โอ้ โอ้
มันมันมันลวกหมดแล้วอะ โอ้ย ฮะ อ่า ไหม้ผิวหนังไปแล้วเนี่ยฮะ สุดท้ายต้องเอาตัวเอาต้องเอาฉีดน้ำหล่อเลี้ยงตัวเขาก่อนเนาะให้เขา เย็นๆนะ แล้วก็เอาตัวเขาเนี่ยขึ้นเปลแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลนะฮะทีนี้ก็ไปถามอดีตเมียเขาว่าเอ๊ะทำไมถึงมาทำเหตุการณ์แบบนี้ในบ้านของเขาจริงๆแล้วในแมนกับอดีตเมียเขาอะนะฮะคือได้เลิกค่ะ ค่ะ กันมาแล้วต้องสี่ปีแล้ว